เคลียร์ปัญหากับเพื่อนแต่ไปเคลียร์ใจกันเนี่ย
มีมีดไปด้วย แต่กลายเป็นว่า ครับ

นี่ค่ะเป็นแผลแบบนี้นะคะ

ราชบุรณะได้รับแจ้งว่ามีคนทะเลาะกันถูกมีดแทง
หน้าอพาร์ทเมนต์ในซอยประชาอุทิศ สามสิบ
นายยาซาตุลอายุยี่สิบหกเป็นชาวเมียนมา
เลือดโชคไปทั้งตัวตาลอยหน้าซีดแล้วอะค่ะ
ก็ให้การแบบเบลอว่ามาเคลียร์ปัญหากัน
แต่เขาหาว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วแทงเขาเลย

เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็เลยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ

นายยาซาตุลคนเจ็บอยู่ในอพาร์ทเมนต์
ถอดเสื้อออกมาด้านหน้าตามภาพนี้นะคะ

มีผ้าสีชมพูอยู่ด้วยเห็นไหมคะ
บอกจะไปเคลียร์ใจแต่มีมีดมาด้วย
ทุ่มยี่สิบในยาซาตุลลากในแซม
นามสมมุติคู่กรณีเป็นชาวเมียนมา

มาที่ประตูรั้วคุยกันนาทีเดียว
ลากคอไปทางซ้ายมือของอพาร์ทเมนต์

ทั้งคู่ฉุดกระชากลากถูกันบนถนน
แซมแย่งมีดจากมือนายยาซาตุลมาได้

นายยาสตูนกลายเป็นวิ่งหนี
สักพักหนึ่งในแซมกลับมา
หน้าตาตัวเปื้อนเลือด
นี่นะคะมีในตั้มนามสมมุติเป็นเพื่อนชาวเมียนมา

แล้วก็เอามีดฝากให้แม่นายยาสตุลไปเก็บ ครับ
ทุ่มยี่สิบห้าในตั้มนามสมมุติ

มีชาวเมียนมาอีกรายชื่อในก๊อฟนามสมมุติ

น่าจะเป็นเพื่อนของนายยาสตุลตั้งใจจะเข้าไปหานายแซมด้านใน
แต่ในตั้มไปห้าม นายยาสตุลก็นั่งเจ็บอยู่อะค่ะ
สี่ทุ่มครึ่งมันปะทุอีกรอบหนึ่ง
มีขวดแก้วร่วงลงมาจากตึก
นี่ตีกันอยู่สุดท้ายคนที่พักอาศัย
ถึงจะสงบสติอารมณ์กันได้แล้วก็ไปอยู่กันที่ถนน
นายยาซาตุลตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะฮะ
แพทย์ยังไม่ให้เยี่ยมนะครับยังงดเยี่ยมอยู่
เราได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของเขานะครับ

บอกว่าคนเจ็บเนี่ยถูกแทงไปสามจุด

คอฝั่งขวาด้วยศีรษะซ้ายด้วย ถ้าไม่ได้โดนจุดสำคัญเดี๋ยวพรุ่งนี้
หมอบอกน่าจะกลับบ้านได้ แล้วปกติเขาพักอยู่ที่อพาร์ทเมนต์
กับแม่แล้วก็น้องสาวแล้วก็มีเพื่อนบ้างส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับเพื่อนมากกว่า
คือญาติญาติเขายืนยันว่าเขานิสัยดีนะฮะขยันทำงานปกติเนี่ย
ถ้าทะเลาะกับใครก็จะเคลียร์กันด้วยการพูดคุย ไม่ค่อยดื่มเหล้าเท่าไหร่
แต่เมื่อคืนคงดื่มบ้างก็เลยคุมสติไม่ได้ เมื่อคืนได้ถามนะ
ลูกพี่ลูกน้องเขาบอกได้ถามว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นใครเขาบอกเป็นเพื่อนกัน
โทรนัดกันให้ออกมาเคลียร์และยืนยันว่าไม่ติดใจเอาความด้วยนะฮะ
ก็เลยไม่ได้ถามต่อว่าสาเหตุมาจากอะไร
จากทั้งหมดแปดสิบสี่ห้องครับ
ก็ดื่มกันบ้างทะเลาะกันบ้างแต่ก็ไม่เคยถึงขั้นมีอาวุธ
คนเจ็บย้ายออกไปแล้วแต่แวะเวียนมาหาเพื่อนตลอดเลย
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ
ทางตำรวจสนราชบุรณะค่ะผู้กำกับบอกเลยว่าตอนนี้หาตัวคนก่อเหตุอยู่
พอสอบปากคำพยานส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเมียนมาพูดภาษาไทยไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่
ก็ต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นคุยกับคนเจ็บ
เพื่อที่จะตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ